ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย เศรษฐีป้ายแด
แม่ไม่ต้องแปลกใจนะครับคุณผู้ชม

มาเข้าวัดขอพรกันตั้งแต่เปิดรายการ
ก็เพราะที่นี่เขามีทีเด็ดที่เรียกว่า
เป็นตำนานที่อยู่คู่กับวัดกู้มากว่าสี่สิบปี
ยังไงล่ะครับคุณผู้ชม

ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการ เศรษฐี ป้ายแด เศรษฐีป้าย แด
ต้องบอกเลยว่าเข้าวัดก็หวังจะได้บุญ ครับ
แต่ถ้ามองตาคุณก็หวังจะได้ใจ

หนูอะเข้าวัดบ่อย แต่เฮียปกติไม่เคยเข้าวัดเลย ทำไมร้อนด้วย

เอานี่เดี๋ยวจะบอกก่อนว่ามาถึงที่นี่แล้วนะครับ
นี่บอกเลยว่าวัดกู้พระนางเรือร่ม

จะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำชื่อดัง

ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโกติ

เฮียโกตินี่ฝีปากลีลารายไม่เบา

กินก๋วยเตี๋ยวต้องเลือกเส้น
แต่ถ้าอยากได้คนที่เล่นต้องเลือกเรา

และนี่ก็คือร้านที่เฮียป้องเขาบอกเอาไว้
ว่าเป็นที่เด็ดที่อยู่คู่กับวัดกู้มานมนาน
กับร้านโกติก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรโบราณ
ที่ปรุงใหม่สดชามต่อชาม
สมัยก่อนเนี่ยครับร้านนี้เขาขายในเรือ
พายไปตามแม่น้ำล่องอยู่นานกว่า ยี่สิบ ปี ขายดิบขายดีเป็นที่รู้จัก
เฉพาะคนวัดกู้จนปีสี่หกต้องยกพลขึ้นบก
มาตั้งหลักปักฐานขยายร้านอย่างจริงจัง
แต่ถึงแม้จะขายในเรือหรือขายบนบก
ความอร่อยก็ยังคงเส้นคงวาเหมือนเดิมครับ
เห็นไหมว่าความอร่อยเขาเนี่ย

ของร้านนี้เมื่อก่อนเฮียเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย

การันตีการันตีแต่หนูบอกเลยว่า ทุกสำนักนะทุกการันตีนะ อยู่เป็นใช้ได้ ครับ
หนูไม่ได้สงสัยเพราะหนูรู้อยู่แล้วว่าอร่อย
สิ่งที่หนูสงสัยเฮีย นู่นค่ะไม้พายค่ะ คือ

ถามพี่ที่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถามเจ้าของร้านดีกว่า ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เฮียโกสีอยู่กับเราแล้วเฮีย
สวัสดีครับ นี่สวัสดีครับเชิญครับเฮีย สวัสดีค่ะ

เฮียคะ ครับ
คือความอร่อยหนูไม่ได้สงสัยนะ
เพราะว่าการันตีเยอะมาก

ทำไมต้องเขียนว่าอาชีพเตี่ยคะ

พายเรือขายจริงๆครับ คือครอบครัวเฮียก็คือขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
เตี๋ยผมแต่ก่อนนี้เคยขายก๋วยเตี๋ยวตอนเป็นนุ่ม

ก็เลยเปลี่ยนมาขายของจิปาถะเลยทุกอย่างเลย
เป็นปลาทู หอยแมงภู่ ไอศกรีมน้ำเลี้ยงครอบครัวมา อ่า ครับ
สุดท้ายก็คือจากก๋วยเตี๋ยวมันเป็นขายหลายอย่าง
สุดท้ายยังไงวนกลับมาเป็นก๋วยเตี๋ยวอีกรอบครับเฮีย อ๋อ
ช่วงนั้นผมไปทำงาน มันพอกินบ้างไม่พอกินบ้างใช่ไหมครับ
ก็เลยเอาอาชีพของเตี๋ยให้เตี๋ยลงทุนให้อีกทีนึง
ผมก็เอามาทำอาชีพแทนเตี่ย
ตอนนั้นให้เตี่ยซื้อถ้วยชามเรืออะไรลงทุนให้หมดเลย

เพราะเราแต่งงานมากับแฟนนี่ถือว่าเราศูนย์เลย
คือว่าเราไม่มีอะไรก็ได้ให้เตี๋ยเขาช่วยลงทุนให้หน่อยเถอะ
และตอนนั้นเขาบอกว่าตอนที่คุณพ่อของเตี่ยขายเนี่ย
ขายวันหนึ่งได้เป็นพัน
แต่พอเตี่ยมาขายวันแรกได้เท่าไหร่คะ
ได้กำไรแค่ร้อยห้าสิบบาท
เพราะว่าเราไปแรกเนี่ยหมายถึงว่าคนเขาไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวแปลกหน้ามาจากไหน ยังไม่ดัง
ยังไม่ดังยังไม่ดังขายวันแรก ลงทุนไป สามร้อยขายได้สี่ร้อย

ขับเรือไปถึงสะพานนวลชวี

ตอนแรกเนี่ยตอนแรกคุณพ่อเตี่ยเนี่ย

แต่พอเตี่ยมาขายปุ๊บเหลือวันละสี่ร้อย

บิดเรือไปประมาณร้อยแปดสิบได้คนเรียกไม่ทันจอดจอดไม่ได้

จะจะบอกว่าไอ้ขับเรือดูเหมือนจะชิล
เหมือนนั่งสบายสิ่งที่เฮียบอกจริงลำบากมากนะ

แล้วก็ขายกลับบ้าน

น้ำขึ้น โอ้โหคือบ้านเราอยู่ลึกอะไรอย่างนี้ เอาจริงนะเฮียตอนแรกเนี่ยหนูเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว ใช่
เราชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะฉันจะลอกเลียนแบบ ฉันอยากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือบ้าง แล้วก็ อ่า

พอฟังแล้วไม่เอาดีกว่า

ได้เลยครับเดี๋ยวรอสักครู่เดียว
ได้เฮียฝากด้วยสองชามนะครับครับครับครับครับ

เกนี่ไล่ไล่เฮียไปให้แล้ว
จะทำไมจะไปล้วงความลับใช่ไหม
แน่นอน เอ้ยเมื่อกี้สั่งอะไรนะ อ๋อ ข้าวหมูแดง
อะไรอะ อะไรอะเขาขายก๋วยเตี๋ยวหนูเอาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะเฮีย อ๋อไม่ใช่ ผมไม่ได้ขายเอ้าขายหมูต้มยำไม่ค่อยจะมีพิรุธกันเลยนะเรื่องสูตรเด็ดเนี่ยขอโกติดีๆเขาก็บอกครับเคล็ดลับ
ความอร่อยที่ไม่เหมือนใครนั่น
ก็คือพริกจินดาที่เขาซื้อพริก
ที่ชามเดียวไม่ได้แล้วล่ะครับ
เออว่าแต่น้องจ้าจ๋า

มันยากนะเฮียเราเห็นแค่เขาลวกๆ
แต่บางทีเป็นรสชาติรสมือด้วย

เตี๋ยวต้มยำโกติจริงนี่บอกแล้วเป็นสายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว

ใส่ก๋วยเตี๋ยวให้อะ

เส้นเหนียวนุ่มแล้วก็หมูก็นุ่มมากนะครับ
รสชาติก็ถ้าใครเป็นสายก๋วยเตี๋ยว

กลมกล่อมมากไม่ต้องปรุงก็อร่อย

ที่ใครก็ทานได้แล้วอร่อย อันนี้อร่อยจริงแล้วที่สำ
อร่อยเด็ด จะบอกนะว่าไม่ใช่แค่

เขายืนอยู่เขาไม่ได้ยืนเฉย ค่ะ เพราะมีเฮีย
เป็นคนทำนี่จ้ะ ขนมถ้วยกะทิสดสามีทำอาหารคาวเมีย

อีกแล้ว ครับผม เฮีย ขนมถ้วยอร่อยมากเพราะว่าขนมถ้วยปกติเราเจอเนี่ยจะหวานไปนิดนึง อร่อย
สดกันจนทีมงานกลืนน้ำลายกันตามไม่ทันเลยล่ะครับ
เฮียป้องน้องจ๊ะอิ่มอร่อยกันไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปคุยกับโกติกันก่อนดีกว่า
ว่าอยู่ๆเนี่ยทำไมถึงย้ายมาขึ้นฝั่ง
ตั้งหลักปักฐานอยู่ตรงนี้ได้ล่ะครับ

ป้ายเขาเรียกป้ายเชิดชูเกียรติร้านเฮียเนี่ย

คือเฮียก็เมื่อก่อนพายเรือขายจริง

เพราะว่า มีโครงการก็จะสร้างประตูน้ำที่คลอง

คราวนี้ผมจะลำบากการเข้าออกแล้ว
ผมก็เลยต้องยกคนขึ้นมาบนบก

ค้าประจำแล้วเขายังบอกต้องบอกมีวิธีการบอก

ที่ร้านที่ผมมาตั้งครั้งแรกเนี่ย
ผมจะซื้อพระเพื่อนแนะนำมา
ให้ชักธงแดงขึ้นไปเลย
ชักธงแดงขึ้นไปพอมองมาปุ๊บโอ้
มันมีสถานที่แปลกนะ

แม่ช้อยนางลำอะเขาผ่านมาพอดี
เขาก็ลองไปชิมดูดิ
ผมก็ไม่รู้สมัยนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตา

พอเขาทานเสร็จเขาบอกว่า

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมานัดถ่ายทำให้เอาไหม
ก็เลยได้ ทำถ่ายทำแล้วก็ออกทีวี

ร้านเรามีความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะ

คนเยอะมีแต่คนรอรอคิว
ขายได้เป็นหลักพัน
ถ้าออกงานนอกนี่งานเหมาเป็นหมื่นนะ

ทำไมร้านเฮียนี่ติดตลาดมาทุกวันนี้เนอะ

นอกจากแม่ช้อยนางรำที่เป็นตำนานแล้วนะครับ
มีนักข่าวซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่ง
ของช่องไทยรัฐของเรามาด้วย

โอ้โห กินชามใหญ่ๆไปเลย
ยเบอร์นั่นแหละ โอ้โห

ให้ต่อสายถึงพี่มอสแบบด่วน
เราติดใบพัดลัดท้องฟ้าไปหาพี่มอสกันเลยครับ
เอาละครับน้องจ๊ะเฮียโกติเราอยู่กับนี่ลูกค้าประจำของร้านพี่มอสปฏิภาณครับ

เห็นรูปพี่มอสเต็มเลยครับพี่มอสเป็นลูกค้าประจำใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับโกตินี่คือแถวบ้านผม
เคแล้วพี่มอสรู้จักได้ยังไงครับพี่แล้วอร่อยแค่ไหนลองอธิบายหน่อยครับพี่
แต่ว่าพอดูแบบ ต้องดูหน้าคนทำก่อน อ่าหน้าคนทำหน้าคน

ดูลักษณะร้านเนี่ย คือไม่ต่ำกว่าแบบ สิบปี
แล้วก็ลักษณะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะมันต้องสั่ง
ไม่ใช่เด็กเพิ่งทำอะ คือการ อ่า

วางหมูการวางอะไรใส่น้ำอะไรมันมันพอดีอะมันต้องเป็นอะ ดูจากรูปอะไรเงี้ยมันคือเสร็จปุ๊บผมก็เลยขับรถดิ่งไปเลย อ่า
พอมาปุ๊บพอรู้สึกว่าน่าเชื่อถือแล้วแล้วก็มาเลย
แล้วเวลาพี่มอสมาพี่มอสชอบสั่งเมนูอะไร
เล็กแห้งยำแล้วก็แล้วก็เล็กน้ำยำครับ
ขอบคุณพี่มอสมากนะครับให้เกียรติกับรายการเรา
โอเคพี่สวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณพี่บอสด้วยนะครับที่มาบอกต่อความอร่อย
ให้กับทุกคนได้รับรู้ต้องบอกว่าการที่ได้ออกรายการโทรทัศน์ในวันนั้น
ทำให้โกติก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณโด่งดังขึ้นแบบทวีคูณจริงๆครับ
โกติบอกว่าสำหรับเขาถือเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆเลยล่ะครับ
แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เหลือเชื่อมากๆเช่นกันนั่นก็คือ
ครั้งหนึ่งเนี่ยโกติเคยเกือบตายเพราะการขายก๋วยเตี๋ยวแต่รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์
เขามีของดีอะไรคุ้มครองเอาไว้ติดตามชมกันช่วงหน้าครับ
เรือบรรทุกทรายอะพอดีหัวเรือมันบาโอ้โหเรือแทบคว่ำ ขายเช้าขึ้นมาผมก็จิ้มประหลัดขิกเลยไปขายวันแรกจอดสามท่าก๋วยเตี๋ยวหมดลำ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย เล่าเรื่องประวัติเฮียหน่อยได้ยินมาว่าเฮียนี่หนุ่มๆนี่เอาเรื่องอยู่

ว่าเคยขับเรือเกือบตายมาแล้ว
คือว่าจอดขายก๋วยเตี๋ยว ครับ
เรือบรรทุกทรายอะเขาก็โยงมาไอ้เราก็เขาเรียกอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้เรือจังหวะที่ว่าน้ำมันก็ลงแรง
แล้วก็นี้เราก็ไปเทียบแล้วก็ทำก๋วยเตี๋ยวขายให้เขา

มาโอ้โหเรือแทบคว่ำ ใจเคยหาย
แทบคว่ำก็คือยังไม่คว่ำ

เสียว แสดงว่าเฮียคือดวงแข็งมาก โอ้ดวงแข็งมาก
แต่จะบอกว่าไม่ใช่มีแค่เรื่องหวาดเสียวอย่างเดียว
เรื่องตลกตลกเฮียก็มี นะคะ มีไหมคะเฮีย เมื่อ กี้ก็ตลกไปแล้วเนี่ยยัง มีอีกเหรอ โอ้โหมีเสียวกว่านั่นอีก

ขับเรือกลับบ้านเนี่ย ครับ ให้ทันกับน้ำแห้ง
ลบ พอผ่านไปหลายวันผมขับเรือกลับบ้าน อย่างนั้นเลย

ไม่ใช่หมีเจอผมก็ตกใจผมก็เจอหมีก็ตกใจเลย
โอ้โหต่างคนต่าง หันหลังให้กันเลยอะ
แล้วผมก็ไปบอกเขาที่วัดบอกว่าหมีอยู่จุดนั้นจุดนั้น

ใช่เขาก็ พาเจ้าหน้าที่ไปเป่าลูกดอก จับได้เลย
มีทั้งเรื่องเฉียดตายเรือจะคว่ำเจอหมีนะฮะ
แต่เห็นว่าที่ผ่านมาจากประสบการณ์ที่รอด
จนเมียยังครบสามสองทุกวันนี้มีเครื่องของดีบูชา
หลวงปู่เอี่ยมนะที่ขาดไม่ได้เลยครับ
ครับผม หลวงปู่เอี่ยมนี่คือเกจิอันดับหนึ่งของจังหวัดนนท์

ผมก็เลยได้จังหวะที่ว่ามีคนเข้ามาพี่พี่ใจดีคนหนึ่งเข้ามาบอก
แล้วก็ผมก็คงเช่าเก็บไว้แหละ
จะบอกว่าเฮียยังมีอีกทีเด็ดคู่กายให้เฮียโชว์ดีกว่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เรามีไว้ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของเราครับ
มันคล้ายว่าอุ่นใจอะ อุ่นใจสบายใจ
ออกจากบ้านเนี่ยคือขาดสิ่งนี้ไม่ได้

แต่ก่อนนี้ตอนขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ผมได้จากพี่คนหนึ่งใจดี
เขาปล่อยมาให้ผมอันเดียวเองอะ
ของหลวงพ่อยิดจังหวัดประจวบ
ผมก็เลยขายเช้าขึ้นมาผมก็จิ้มประหลัดขิกเลยขายดี
ขายดีขายดีขายดีจริง
ไปขายวันแรกที่ได้ประหลัดขิกไป
จอดสามท่าก๋วยเตี๋ยวหมดลำ
เครื่องลางมหาโชคลาภอันนี้นี่แหละครับ
คือหนึ่งเคล็ดลับนอกจากความอร่อย
ที่โกติเชื่อว่าทำให้การค้าเจริญรุ่งเรือง
และโกติเขาก็ไม่ได้มีแค่องค์เดียวนะครับ
มีสะสมไว้เป็นร้อยร้อยองค์โอ้โห
ของแบบนี้เนี่ยโกติบอกว่า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แต่ถึงแม้จะขายดิบขายดีแค่ไหน
ช่วงนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้า
เป็นใครก็ต้องกุมขมับกันทุกราย
ก็เพราะราคาหมูที่แพงขึ้น
จนตอนนี้เนี่ยกิโลกรัมละสองร้อย สามร้อยเข้าไปแล้วล่ะครับ
ไหนจะเจอเนื้อหมูขาดตลาดอีก
เชื่อว่าร้านค้าร้านอาหารหลายที่
คงโดนผลกระทบกันเต็ม
และต้องขอปรับราคาที่มีเนื้อหมูเป็นส่วนผสมกันทั่วหน้า
เฮียครับครับผมล่าสุดกระแสรุนแรงมาก

แล้วเฮียมีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างครับ
เพราะหมูนี่เป็นเรียกวัตถุดิบหลักเลยใช่ไหมโก
แต่ร้านโกตินี่จะไม่ปรับราคาทุกอย่าง
เพราะว่าสงสารคนกิน
เราทำให้เขากินอร่อยให้เขากินนาน

ดีกว่าที่ว่าเราจะขึ้นราคาพรวดพลาดแล้ว

เฮียตั้งแต่ละครละครไม่ได้ถ่ายเริ่มมีมุกแล้วนะ
เราอะเออมุกนี้ดี

รู้ว่าใจนักเลงของเฮียเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ใครที่ดูรายการเราอยู่
แล้วมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเฮีย
เฮียพอจะมีอะไรที่พิเศษให้กับแฟนๆรายการเราไหมคะ
ถ้าเกิดว่าใครได้ดูรายการ

มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านโกติบอกว่าได้ดูรายการนี้มา

ชามแถมนมถ้วยให้หนึ่งชุด

เอาเลยฮะ

ชามแถมหนมถ้วยหนึ่งชุดฟรีๆไปเลย
รีบเลยค่ะรีบมาทานก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะว่าอร่อยแน่อยู่แล้ว

ฝากร้านได้เต็มที่เลยว่าร้านอยู่ที่ไหนโทรเบอร์อะไรยังไง

ร้านก๋วยเตี๋ยวโกติตั้งอยู่ ถ้ามาทางปากเกร็ดนะ ก่อนถึงวัดโก้ ห้าสิบ เมตร อยู่ขวามือข้างโลตัสเอ็กเพรส

ถ้ามาทางโรงเรียนอัมพรไพศาล คุณจะต้องเลยวัดกู้มา ห้าสิบ เมตร อยู่ซ้ายมือ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า
แล้วก็เบอร์ของแฟนผมก็ได้ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หก หนึ่ง สอง สี่ นะครับ
ก่อนจากไปวันนี้เฮียเป็นคนที่เรียกว่านอกจากจะขายของเก่งทำอาหารอร่อยแล้วยังเป็นคนสนุกสนานเฮฮาด้วย
ผมเป็นคนที่ชอบสนุก
ดีมากงั้นขอสักหนึ่งคำคมก่อนจาก

แต่ว่าผมทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยกลมกล่อมก็พอแล้ว

ยอมรับแล้วนะว่าเฮียเฉียบจริงๆนะครับ สุดยอดเป็นไงบ้างจ๊ะวันนี้
วันนี้สุดยอดมากและที่สำคัญนะเฮียอยู่ใกล้บ้านหนูเลยอะ

เฮียคะถ้าหนูมาค่ะหนูขอสิทธิพิเศษอีกนิดนึง

ขอกินฟรีเลยได้ไหมคะ

อย่าอย่าตัดออกนะ อันนี้อย่าตัดเข้ารายการนะ คะ โอเคนะคะ ได้ ได้ได้ ได้ จ่ายตังค์แล้วสิเออ เออ เอาเหรอ วันนี้สนุกสนานมากๆ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณโก มากๆค่ะ ขอบคุณ ครับ เฮีย

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้าจะพาไปพบกับสองลุงป้าที่ขายขนมครกโบราณ

ปี ไปหาหม่อมถนัดศรีใครๆก็บ่นว่าถ้าเธอได้ป้ายหม่อมนะเธอจะขายดี

เศรษฐีป้ายแดง คุณผู้ชมค่ะ
พี่ป้องกับน้องจ๊ะไปทานก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยย่านวัดกู้มาแล้วใช่ไหม
งั้นตามใบตองมาหาขนมอร่อยๆย่านนี่ค่ะบ้านหม้อค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าขนมครกที่นี่บอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นสูตรโบราณกว่าร้อยปี
โบราณทุกขั้นตอนแต่การโม้แป้งใช้เตาแบบดินเผาแล้วก็ใช้ไฟแบบเตาฟืนอะ
คุณผู้ชมอยากชิมแล้วใช่ไหมคะ
งั้นตามใบตองไปเลยเดี๋ยวไปพูดคุยกับลุงเปี๊ยกกับป้าน้อยกันค่ะ
แม่ใช่เลยล่ะครับเชื่อว่าภาพนี้เนี่ยคุณแม่คุณป้าคงคุ้นตา
นึกย้อนวัยถึงสมัยเด็กที่เคยเล่นขายขนมครกกันแน่
แต่บอกเลยครับว่าร้านนี้เนี่ยไม่ได้มาขายเล่นๆนะครับ
จากช่างทองถ้ำจิวเวอรี่ที่ธุรกิจล้มละลายมีหนี้ท่วมหัว
แต่เพราะขนมครกนี่แหละครับที่ทำให้ลุงเปี๊ยกป้าน้อยปลดหนี้
และลืมตาอ้าปากเลี้ยงครอบครัวมาถึงทุกวันนี้ได้
โอ้ยไฟลุกเลยสวัสดีค่ะลุงเปียก
คือหนูว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าใบตองไม่เคยเห็นขนมครก
ที่เขาใช้เตาเขาเรียกดินเผาไหมคะ?

ครับ ใช่ ตอนแรกหนูคิดว่ามันไม่สามารถทำได้จริงอะ

จริงลูกมันอยู่ที่ส่วนผสมด้วยแป้ง

ถ้าเกิดว่าคนที่ขายอาหงอาหารเนี่ย
เขาจะต้องอยู่กับครอบครัวที่ทำกับข้าวมา

ลุงเปียกทำจิวเวลรี่ทำทอง
ตอนนั้นคุณลุงทำอะไรยังไงบ้างคะ

ทำเก่งขึ้นเราก็จะออกมาทำเองดีไหม
กว่าก็เลยออกมาทำก็มาหัดอีกที่หนึ่ง ก็ดูเหมือน
จะไปได้ดีนะลุง เปี๊ยก ค่ะ ใช่ ลูกแต่ทีนี้ว่าวงการนี้มันตอน หลังๆนี้มันมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ก็ทำไปทำมาก็อย่างว่าขาดทุน

คือเรามีเงินไม่ไม่เยอะทุนเราไม่เยอะ ใช่ไหม ค่ะ
ทำไปทำไปหมุนไปหมุนไปเข้าเนื้อ
ตอนนั้นเป็นหนี้คุณลุงจำได้ไหมว่าเป็นหนี้กี่ล้าน สี่ล้าน

บอกเลยว่าเยอะไม่ใช่เล่นนะครับ
คุณผู้ชมลองคิดตามง่ายว่ายุคนั้นเนี่ย
ราคาทองอยู่ที่บาทละแค่ สี่พัน
บาทเอง แล้วทำยังไงอะคุณลุง
คิดว่าเอ๊ะเราก็นั่งคุยกับป้าน้อยว่าทำไงดี
ก็เอานะขายขนมครกดีกว่าขายอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ

แต่เคยขายมาแล้วสมัยก่อนเคยขายมาแล้ว
แต่ทีนี้เราไปทำไอ้นี่แล้วเราล้มลงเราไม่กล้าออกแล้ว

เขาว่าเอ๊ะมันหอมอะไรเขาก็หันมามอง
ก็เอาไปให้แกชิมชิมเออเอามามามา
ก็สามสี่วันมั้งบ้านนี้ยายน้อยเดี๋ยวฉันจัดการให้

ไปตั้งข้างนอกเลยไปขายเลย
ก็เลยเป็นจุดว่าเริ่มขายขนมครกจากหน้าบ้าน
เรียกว่าเป็นวิกฤตใหญ่ในชีวิตของลุงเปี๊ยกเลยล่ะครับ
ต้องเดินหน้าลองทำอาชีพใหม่ทนสารพัดคำดูถูก
แต่ถ้าอยากรู้ว่าทำไมอยู่ดี
ถึงกลายเป็นขนมครกพลิกชีวิตแล้วก็มันมีที่มาครับ
มาแล้วจ้าคนทำแป้งสวัสดีป้าน้อยนะคะ
ป้าน้อยจ๋าเมื่อก่อนเนี่ยที่ขายขนมครกช่วงแรกแรก
ก็คือขายเป็นใส่กระทงขาย

แล้วแต่แล้วทีนี้ ทำยังไงถึงอยู่ๆขายดิบขายดีขึ้นมาได้คะแม่
ก็เลยตัดสินใจ ไปหาหม่อมถนัดศรีเจ้าป้าย จะไปหาหม่อมถนัดศรีด้วยตัวเอง แล้วป้าน้อยไปตอนนั้นน่ะได้เจอหม่อมไหม หม่อมว่ายังไงคะ ค่ะ เจอค่ะเสร็จเขาก็บอกว่าขนมครกเองอะมันไม่ใช่แบบนี้ มันต้องใส่แต่หัวกะทิแล้วก็เอาแจกน้ำตาลทรายจุ่ม เอ้า

สิบกว่าปีแล้วนะลูกค่ะ แล้วเราก็เถียงหมอนว่าท่าน
ถ้าให้น้ำตาลทรายกับเด็กวัยรุ่นที่จะถึงเนี่ยมันไม่เอาหรอก
เราต้องปูให้มันเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วก็แล้วท่านว่าไงให้ป้ายเลยไหม
ไม่ให้ก็เลยบอกให้ไปมาบึงทองเป็นซุปเปอร์เลยซุปเปอร์เลย
ครั้งแรกที่มาบุญครองเปิดนะคะ ไม่เอาไม่เอาจะเอาป้ายไม่เอามาบนคลอง ค่ะ
แล้วยังไงหม่อมหม่อมหว่านล้อมยังไงถึงยอม ด่าเลยค่ะไม่ได้หว่านล้อม
บอกว่าทำไมทำไมเองโง่อย่างนี้เอาเงินก่อนสิลูกไอ้ป้ายอย่าเพิ่ง
อ้าวแล้วตอนนั้นทำยังไงถึงตัดสินใจไปขายที่มาบุญคลองได้
ข้าวหลามมา เราไม่ต้องลงทุนเลยค่ะมาบุญครองให้หมดทำบูธทำที่ดูดควันทำ
ทำทุกอย่างค่ะ แล้ววันที่ไปขายที่มาบุญครองวันแรก เป็นยังไงป้าน้อย
เจ๊เป็นลมไปเลย หมดตั้งแต่กี่โมงตอน
หมดกี่โมงพ่อจ๋า ประมาณเที่ยงประมาณเที่ยง เปิดสิบโมงเที่ยงคือหมดแล้ว
แค่นมครกอย่างเดียวจนสามารถปลดหนี้ได้เลยอะ
กี่ปีคะป้าน้อยถึงปลดหนี้ หกปีใช้หนี้หมดเลย หกปีค่ะ
เรียกได้ว่าขนมครกของเราพลิกชีวิต ให้กลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งเลย ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โหถือเป็นการพลิกชีวิตอีกครั้งของป้าน้อยกับลุงเปียกเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย
ว่าแต่ขนมหลักสิบสูตรโบราณหนึ่งร้อยปีของป้าน้อยอร่อยแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไง
ถึงกลายเป็นขนมครกเงินล้านได้แบบนี้น้องไม่ต้องจ๋า
ขอสูตรมาให้คุณผู้ชมไว้ลองทำขายบ้างได้ไหมล่ะครับ

ไม่ซื้อค่ะนี่เขาของแท้เนี่ย
ข้าวสารมาแช่แล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไป
ข้าวสวยคือข้าวสุก ใส่ข้าวสารแล้วข้าวสุก ค่ะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายก็ใส่มะพร้าวค่ะ
มะพร้าว แล้วก็เอาไป ค่ะ

กะทิก็ไปซื้อจาก อัมพวา
ทำไมเราต้องใช้มะพร้าวจากแถวบ้านแพ้วแถวดำเนินสะดวกอำภาวา
เพราะว่ามันเป็นสองน้ำไงคะ
กับน้ำจืด เอาเรียกว่าเป็นน้ำกร่อย ตรงนั้นมันจะทำค่ะ น้ำกร่อยค่ะ
ตอกมะพร้าวให้แม่ เพราะว่าแม่แก่แล้วทำไม่ไหว โอ้ยสาวอยู่ ค่ะ เออแม่สาวอยู่ แม่สาวอยู่แต่
แม่ทำมาเยอะแล้ว เออ แล้วก็พอได้มะพร้าวมาก็มา ให้ลูกสาวทำมะพร้าวเสร็จแล้วแม่ก็ขูดมีมีเครื่องขูด
ไม่เหอะมะหมี่ไม่มะหมี่ไม่สวยเหมือนเขา
เนี่ยตรงนี้ใครทำได้ก็เอาไปทำเถอะ

ก็อะได้มะพร้าวขูดมา
ก็คันเอาหัวกะทิใช่ค่ะ
หลังจากลุงเปียกป้าน้อยปลดหนี้ได้ก็เลยตัด
และก็ขายกันมาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะครับ
นอกจากสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ล้วงมาจากป้าน้อยเมื่อกี้แล้วนะคะ
อีกหนึ่งเคล็ดลับที่แบบไม่เคยเห็นที่ร้านไหนมาก่อน
ก็คือที่นี่เขาเป็นขนมครกสูตรไร้น้ำมัน
เฮ้ยแล้วเป็นเตาดินเผาไร้น้ำมันแล้วมันจะไม่ติดเตาเหรอ?
อ่า ลุงเปี๊ยกเขาบอกว่าใช้นี่ค่ะเจ้านี่ผง
อันนี้คือผงอะไรลุงเปี๊ยกขอดูหน่อย
ชันครับ ผงชัน ผงชันนี่มันคืออะไรอะคะ
มันคือยางไม้ลูก ยางไม้ ไม้อะไรคะ
ต้นจิก มันมีเป็น ต้นจิกมันหน้าตาแบบนี้เลยเหรอคุณ ลุงมัน
ตาแบบไหนอะ อันนี้เหรอ ใช่ลูก
เนี่ยมันลงไปแล้วมันละลายเลยเหรอคุณลุง
ละลายเลย อ๋อแล้วแล้วอันนี้คือลักษณะของยางไม้ต้นจิก
ถ้าคือหล่นอยู่ข้างทางก็คือไม่รู้คิดว่าก้อนหิน แต่นี่คือยางไม้ที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านนี้นะ
แล้วทำให้ลุงเปี๊ยกก็คือขายสูตรนี้มาตั้งแต่ต้น โดยไม่ใช้น้ำมัน ไม่ใช้น้ำมันพืช ไม่ใช้น้ำมันอะไรเลย ใช่เลย
ได้มาแบบเนี้ยคุณลุงทำยังไงต่อมันถึงเป็นผงอะ เนี่ย เอามาทุบลูก
แล้วก็เวลาจะทำขนมครกก็คือทำยังไงคะคุณลุง โรย ก็
คือพอมันโดนความร้อนมันจะละลาย ละลายแล้วเราก็ผ้าเนี่ยทำความสะอาด
เฮ้ยคุณลุงมันมีกลิ่นอะ เฮ้ยมันเป็นกลิ่นหอมมาก มันหอมนะ หอม
งั้นใบตองขอลองทำเลยได้ไหม โอ้โห น้องใบตองครับนี่จะมาเป็นลูกมือ
หรือจะมาเป็นตัวป่วนล่ะครับเนี่ยแม่งั้นพักการทำไปทานดีกว่าครับ
อันนี้อุ่นๆแล้วอุ่นกว่านี้หน่อยได้ไหม
จะบอกคุณผู้ชมว่ามันอร่อยมาก

หวานมันเค็ม

ด้วยความว่ามันอาจจะทำด้วยเตาถ่าน

หรือกลิ่นชันไม้อะไรต่างนี่แหละ

เป็นแบบประสบการณ์ใหม่ในการกินขนมครก

ก็เลยอยากจะให้ป้าน้อยให้กำลังใจสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังเจอกับวิกฤตอยู่ อย่าท้อนะลูก ตั้งใจทำให้ดีๆ ทุกอย่างก็จะดี
คืออย่าท้อ อย่าท้อแล้วก็ทำก็ต้องทำจริงๆนะ

เลยนะคะ สละเวลามาแบบบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับความสำเร็จในวันนี้
ใครมีโอกาสแวะเวียนมาลองกันได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวช่วยป้าน้อยกับลุงเปี๊ยกแคะต่อก่อน
ไม่รู้ช่วยหรือเป็นภาระก็ไม่รู้ตอนนี้
หลายคนอาจจะจัดร้านตามความสะดวกหรือพื้นที่ของบ้าน
แต่รู้ไหมล่ะครับว่าถ้าหากไม่จัดตามห่วงจุ้ยที่ดี
ก็จะถือเป็นการขัดขวางความร่ำรวยได้เช่นกัน
เหมือนอย่างร้านข้าวแกงแสนอร่อย
ชื่อดังย่านทาวินทาวน์ร้านนี้ที่เขาบอกว่าขายดี
ลูกค้าก็การันตีความอร่อยแต่การเงินทำไม
มันถึงมีอุปสรรคตลอดเวลา
สินแสชัยจ๋าช่วยทีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

เปิดมารวมปีนี้ก็ประมาณสิบสามปีครับผม
อย่างนี้ผมขออนุญาตเข้าไปสำรวจฮวงจุ้ยไปพร้อมๆกันเลยนะ
ยินดีครับผมเชิญเลยครับ ครับผม
รีบเลยครับสินแสเพราะคุณอันเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าเปิดมาตั้งสิบสามปีแต่ขายเท่าไหร่
เงินทองที่ได้มาก็รั่วไหลออกหมด
ไม่ก็ต้องมีอุปสรรคมันต้องทำยังไงล่ะทีนี้

นี่เรายังไม่ทันจะเข้าไปในร้านเลยนะครับ

บางคนเขากลัวว่าความร้อนจะไปถูกเขา
อันนี้ผิดอันนี้ก็ต้องแก้ต้องขยายหน่อย
คือตรงนี้มันเป็นตำแหน่งหัวมังกร

มันเหมือนกับคนเราปากเล็กพุ้งแก้มเล็ก
เวลามันกินอะไรมันก็กินกินได้น้อย
ทีนี้ถ้าเราขยายปากใหญ่กระพุงแก้มใหญ่

คนจะซื้อแกงก็ซื้อไป
ตรงนี้ไม่วุ่นวายก็ไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้า

ทางเข้าร้านต้องกว้างเข้าไว้
ทางที่ดีควรจะย้ายโต๊ะออก
อย่างที่สินแสบอกว่าเป็นจุดของหัวมังกร

ถ้ามังกรมีปากใหญ่เท่าไหร่
ก็จะยิ่งทำให้ทรัพย์เข้ามามากตาม
อะงั้นเราเข้าไปดูข้างในกันต่อดีกว่าครับ
สินแส เอ้า ไอ้ตรงนี้ก็ผิด
เอ๊ะโต๊ะตัวนี้มันผิดยังไงล่ะครับ
สินแส นะฮะจากหัวมังกร

เพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องโฟลให้โล่งให้ได้
นะฮะไม่เอาออกก็ต้องขวางโต๊ะ
สินแสบอกว่าถ้าอยากขายดี

นอกจากจะต้องทำหน้าร้านให้กว้างขวางแล้ว
ตรงทางเข้าเมื่อเดินเข้ามาในร้าน
พยายามอย่าหาอะไรมาตั้งขวางเอาไว้

ไม่ให้เข้ามาหาเรานั่นเองล่ะครับ

อยู่สูงกว่า ปากของเราคุณอัน

เท่ากับว่าสัญลักษณ์นี้เราจมน้ำ

แต่เอาท้องเรือให้อยู่ใต้คาง

ว่าเรือสัมเภาที่ร้านค้าหลายร้าน

เพราะเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงจะนำเงินทองความสมบูรณ์มาให้ต้องวางเอาไว้ไม่ให้เกินปากของ
คน ท่านผู้ชมครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับรู้เรื่องเฮงปังรวย หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ต้องให้เพลงเฮียเลยเฮียมีใจกว้างขนาดนี้